มีหนึ่งเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นกับครอบครัวชาวจังหวัดนครพนมนะคะ
ครอบครัวนี้เนี่ยมีพ่อแม่ลูกแล้วก็มีปู่กับย่านะคะก็ขึ้นมาจาก
ลงมาจากนครพนมไปที่ชุมพรไปรับจ้างดูแลสวนผลไม้
เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องหาเงินแหละในช่วงของโควิดสิบเก้าระบาด
ทีนี้จังหวะที่พ่อกับแม่เนี่ยนะคะกำลังปีนต้นสตอเก็บสตอมาทำกับข้าวอยู่
ปู่กับย่าก็ดูแลหลานวัยหนึ่งขวบค่ะ
ปรากฏหลานบอกว่าปวดอุจจาระให้ย่าพาไปถ่ายในสวนหน่อย

พอเสร็จธุระอะไรเสร็จแล้วเนี่ยจังหวะที่จะเดินกลับไปหาพ่อกับแม่
มันมีต้นทุเรียนยืนต้นตายอยู่ต้นหนึ่งค่ะสูงประมาณห้าเมตร ค่ะ

แล้วก็ทับร่างของน้องวัยหนึ่งขวบคนนี้เสียชีวิตเลยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นผู้หญิงเสื้อสีแดงกับผู้ชายเสื้อน้ำเงินเนี่ย

น้องที่เสียชีวิตชื่อเด็กชายธนดลค่ะ
น้องอายุหนึ่งขวบสิบเดือนเท่านั้นเองนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ย่าของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า

ที่หมู่บ้านลางตางในตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรเลิกงานตอนเย็น
ก็พากันไปเอ่อเก็บ ผักเก็บสตอมาทำกับข้าวนะคะ ตัวลูกเขยกับลูกสะใภ้เนี่ยไปเก็บต้นสตออยู่
ตัวของนางนุจรินก็เลยดูแลหลานปรากฏหลานบอกว่า
ยายหนูอยากแบบอยากถ่ายหนัง
อะไรอย่างเงี้ยยายก็พาไปถ่ายในสวนใต้ต้นมังคุด จังหวะเดินกลับมาให้คุณยายเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่หลานบอกว่าเสร็จแล้วแต่มันมันไม่ไม่ไม่ถ่ายหรอก มันบอกว่าเสร็จแล้วก็ยายขึ้นไปเอาโทรศัพท์พ่อ ก็ จูงมือหลานมา ได้ยินเสียง แกะแกะก็เลยหันไปดูมันล้มลงแล้ว

มาก็ใหญ่อยู่ครับ

ทับตรงนี้แหละเพราะว่าหน้าน้องคว่ำลง

ต้นทุเรียนมันหักมาทับท้ายทอยน้องน้องสลบไปเลยนะคะ
คนที่พาน้องส่งโรงพยาบาลก็คือนางอำพันยุติมิตรค่ะ
เจ้าของสวนทุเรียนก็ขับกระบะพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
แต่ระยะทางมันก็ไกลค่ะ สี่สิบ กิโลเมตร

นายอำพันธ์บอกว่าเห็นใจครอบครัวนี้มาก
แล้วก็ตั้งใจจะรับครอบครัวนี้เอาไว้ทำงานไปตลอดชีวิตเลย
เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานขยันขันแข็งมาก
นางอำพันธ์ก็คือคนที่ใส่ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีเทา

ก็คอยปลอบใจพ่อแม่เด็กด้วยนะคะ
ซึ่งทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าตอนแรกครอบครัวนี้
ตั้งใจจะเอาศพลูกกลับไปทำพิธีที่บ้านเกิดคือนครพนม
แต่ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือเงินกันอยู่แค่เจ็ดสิบบาท
ต้องขอบริจาคลงศพจากกู้ภัย
ทำศพทำพิธีทางศาสนาในพื้นที่ก่อน
และถ้าหลังโควิดระบาดทำงานเก็บเงินได้มากกว่านี้
ค่อยเอาเท่ากระดูกกลับไปที่บ้านเกิดนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ